ที่นี้จะสรุปให้เห็นเส้นทางปั่นจักรยานอุ่นไอรักคลายความหนาว
คือเส้นทางจากพระรามพระราชวังดุสิตไปยังสวนสุขภาพรัฐโพ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงจักรยานนำผู้เข้าร่วมกิจกรรม ปั่นผ่านสายน้ำและคูคลองสำคัญ ยี่สิบเก้า แห่ง
ตลอดจนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การบริหารจัดการน้ำคลองลัดโพ
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
และวนกลับเส้นทางเดิมมายังจุดเริ่มต้น รวมระยะทางไปกลับ สามสิบเก้า กิโลเมตร
โดยตลอดเส้นทางนี้ประชาชนสามารถไปรอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จได้อย่างใกล้ชิด
หากนักปั่นจักรยานท่านใดสนใจเส้นทางระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร
จะมีให้เลือกถึง หก เส้นทาง แบ่งเป็น เส้นทางสนามม้านางเลิ้งหนึ่ง
รวมระยะทางไปกลับ สิบหกจุดสอง กิโลเมตร เส้นทางโรงพยาบาลพระปิ่นเกล้า
รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบจุดหก กิโลเมตร เส้นทางสะพานตากสิน
รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบสามจุดสอง กิโลเมตร เส้นทางพระประแดงอาเขต
รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตร เส้นทางโกดังสุภานาวา
กรุ๊ป รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบสาม กิโลเมตร และเส้นทางถนนอินทรพิทักษ์
รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบสี่จุดสาม กิโลเมตร โดยทุกเส้นทางจะเฝ้าทูลละอองพระบาท
รับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามจุดเริ่มต้นขบวน
ส่วนนักปั่นจักรยานท่านใดคิดว่ากำลังขาสู้ไม่ไหวก็เลือกปั่นในระยะใกล้ที่สุด
ไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตร ได้อีกหลายเส้นทาง เช่น เส้นทางสนามม้านางเลิ้งสอง
ระยะทางไปกลับ แปดจุดแปด กิโลเมตร เส้นทางสนามหลวง ระยะทางไปกลับ สิบเอ็ด กิโลเมตร
ทุกจุดจะเริ่มปั่นพร้อมกันในเวลา สิบห้า นาฬิกา ยกเว้นเส้นทางลานคนเมือง
ที่จัดไว้สำหรับนักปั่นที่มากันแบบครอบครัว ซึ่งจะเริ่มออกสตาร์ตตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป
และปั่นไปตามสถานที่สำคัญ สี่ จุด ทั้งเสาชิงช้า สวนสรานรม ท่าราชวรดิต
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ รวมระยะทางไปกลับ ห้าจุดห้า กิโลเมตร
ที่สำคัญนักปั่นทุกคนต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายให้ดี ซ้อมกำลังขาก่อนลงสนามจริง
พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารก่อนลงปั่นอย่างน้อย สอง ชั่วโมง
และพกยาประจำตัวมาด้วย อย่าลืมตรวจสอบจักรยานให้ใช้งานได้ปกติ
และมีแสงสว่างเพียงพอ ศึกษาสัญญาณมือเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
ที่อาจเกิดขึ้นกับตัวคุณเองและคนรอบข้าง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน